เมื่อวานนี้ไปพบศพผู้ชายคนนึง
เสียชีวิตอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์

คนร้ายแล้วเจรจาอะไรกันบางอย่างแล้วไม่ลงตัว
คนร้ายก็เลยก่อเหตุเพราะอะไรรู้ไหมจริงผู้ตายก็มีมีดนะ
มีมีดเหน็บอยู่ที่เอวแต่ว่ามีดเขายังไม่ได้ใช้งาน
แต่ดันไปเจอปลอกมีดอันอื่นตกอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์เนี่ยที่เกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้นะคะ
ตำรวจสพกงหราแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยพัทธลุงไปตรวจสอบ
มีคนร้ายใช้มีดแทงนายเอกพงศ์ช่วยกลับอายุ สามสิบสี่ ปี
โอ้โหโดนแทงแบบพลุนเลยอะทั้งศีรษะใบหน้าลำตัวด้านหน้าแผ่นหลังสิบหกแผลค่ะ
ซึ่งทำให้นายเอกพงศ์เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ในแปลง
ปลูกย่าเลี้ยงสัตว์อยู่ในพื้นที่อำเภอกงหราที่พัทธลุง
แล้วจุดที่เกิดเหตุเจอมอเตอร์ไซค์ของนายเอกพงศ์ด้วย
อยู่ห่างจากแปลงปลูกย่าเนี่ยประมาณนักสิบเมตร
อกจากนั้นค่ะเจอปลอกมีดปลอกมีดเนี่ยตกอยู่หนึ่งปลอก
ก็คาดว่าปลอกมีดนี้น่าจะเป็นของคนร้าย
เพราะว่ามีดของ นายเอกพงศ์เองเนี่ยนะคะยังเหน็บอยู่ที่เอว
แล้วดูที่เอวมีดที่เอวเนี่ยนะไม่มีร่องรอยการใช้งาน
ทีนี้ เจ้าหน้าที่เขาเลยต้องเก็บปลอกมีดอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
เอาไว้เป็นหลักฐาน นอกจากนั้นค่ะเราก็เลยไปสอบถาม
ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามคือนายวานิชชูสงเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางตัวของนายเอกพงศ์กับภรรยาเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านแม่ยายกลับเข้าไปที่บ้านเสร็จแล้ว
หลังจากส่งภรรยาที่บ้านแล้วเนี่ยตัวนายเอกพงศ์เนี่ยนะขี่รถออกไปที่ร้านค้า
คือบอกกับภรรยาบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะไปเติมตังค์มือถือหน่อย
ทีนี้ช่วงขากลับเข้าบ้านนะคะมาถึงจุดตรงนี้
จุดที่เกิดเหตุเส้นทางตรงนั้นมันมืดมาก
แล้วน่าจะนะตัวนายเอกพงศ์เนี่ยอาจจะถูกคนร้ายเนี่ยเรียกให้จอดรถ
เพื่อคุยอะไรกันบางอย่างแล้วหลังจากนั้นอาจจะคุยกันไม่ลงตัวหรือเปล่า
คนร้ายก็เลยลงมือจ้วงแทงทีนี้พอเห็นท่าไม่ดีเนี่ย
ก็เลยตัวตัวนายเอกพงศ์เนี่ยนะคะวิ่งหนีลงไปที่แปลงปลูกย่า
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือแล้วตอนที่ร้องขอความช่วยเหลือ
คนร้ายยังโหดเยี่ยมนะตามไปกระหน่ำแทงซ้ำจนเสียชีวิตนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งร่างของนายเอกพงศ์เนี่ย
ไปตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดที่โรงพยาบาล
แล้วก็จะต้องมีการสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องสอบถามข้อมูลสอบจากภรรยาด้วย
เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็มุ่งปมการสังหารโหดเนี่ย
น่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวแล้วหลังจากเกิดเหตุทางตำรวจเองค่ะ
ก็ได้ประชุมทีมสืบสวนสอบสวนแล้วก็ส่งชุดสืบลงพื้นที่
ไปตามล่าตัวผู้ก่อเหตุแนวทางการสืบสวนของตำรวจเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่า พอจะรู้ตัวแล้วผู้ต้องสงสัยที่เป็นมือมีดเนี่ย
ดังนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบที่บ้านพัก แต่ตอนตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านพักของผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ไม่เจอตัวค่ะคุณผู้ชมล่าสุดผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าวนี้
ติดต่อขอมอบตัวกับทางพันตำรวจเอกปิยวัฒน์ขวัญศรีผู้กำกับการสภ.กงหราแล้วนะคะคุณผู้ชม
คือตอนประมาณสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาเนี่ยตัวผู้ต้องสงสัยที่ว่านี้ชื่อว่านายอัธพล
จีนปานอายุสามสิบหกปีมากับญาติค่ะนี่มามอบตัวกับตำรวจแล้วเขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างการสอบปากคำของนายอัธพล แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะคุมตัวนายอัธพลเนี่ย
ชี้จุดที่เกิดเหตุเพื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ